เป็นความรักความคิดถึงและความผูกพันระหว่างพ่อแม่และลูก

ใช่ค่ะต้องบอกก่อนนะเรื่องนี้คือพ่อแม่น้องอยู่ที่ระยอง
แล้วที่ระยองก่อนหน้ามันเป็นพื้นที่ระบาดหนัก
พ่อแม่เป็นห่วงลูกชายค่ะก็เลยส่งลูกชายไปอยู่กับญาติที่ตราด
ทีนี้ไม่ได้เจอลูกสองเดือนเต็มนะ
แล้วภาพที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
เป็นวินาทีที่น้องจะได้เจอหน้าพ่อแม่เด็กผู้ชายตัวนิดเดียว
ตะโกนลั่นเลยค่ะพ่อพ่อไปดูกันค่ะ
โอ้โหเด็กคิดถึงพ่อแม่มาก
นี่จังหวะนี้ จังหวะจะ
โกนแล้วเข้าไปโผล่กอดเนี่ย

เลยนะคุณสืบสกุล ตะโกนเรียก ครับ

เนี่ยคนดูเนี่ยล้านสี่แล้ว
นะยอดวิวเยอะมากจริงค่ะ
ติ๊กต๊อกเนี่ยค่ะ ผมยังขออนุญาตแชร์เลย
ติ๊กต๊อกของผมเนี่ย ใช่ค่ะแล้วเนี่ย
ในติ๊กต๊อกเนี่ยนะคนโพสต์คือเขา

ทางพอเจอเท่านั้นแหละโอ้โห โผล่เข้ากอดด้วย

บอกว่าซึ้งน้ำตาไหลเลยนะฮะพาหลานมาส่งแบบนี้นะครับ
นี่ผมเห็นในคลิปนี้ที่คนดูเยอะแยะ
คนดูก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน

ดีใจที่ลูกได้เจอพ่อกับแม่สักที
โอ้โหทีนี้ก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วเด็กทำไมถึงต้องแยกจากพ่อแม่เนอะ
นี่ไงคือสาเหตุที่น้องต้องห่างพ่อแม่คือคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ระยอง
แล้วก่อนหน้าคุณผู้ชมตามข่าวพื้นที่ระยองโควิดมาระบาดหนัก
พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกชายล่ะค่ะกลัวว่าจะติดโควิด
ก็เลยส่งไปอยู่กับคุณย่าที่ตราดสองเดือนเต็มเลย
เพราะว่าในโพสต์เนี่ยนะทางคนโพสต์เขาบอกนะ
บอกว่าน้องไม่ได้ติดโควิดนะคะน้องแค่มาอยู่กับย่าที่ตราด
เพราะว่าระยองบ้านน้องโควิดระบาดหนักจ้าคือบอกให้รู้เนี่ยแหละค่ะ
แต่มันมีที่มาซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้าที่เด็กจะลงจากรถ
แล้วก็วิ่งมาหาพ่อแม่เพราะว่าตอนที่น้าสาวไปรับ
นี่คือคลิปบนรถคลิปบนรถก็โคตรน่ารักต้องใช้คำว่าโคตรเลย

จริงค่ะแล้วน้องดีใจมากตื่นเต้นมาก
ที่จะได้เจอหน้าพ่อแม่ขนาดพูดผิดพูดถูกอะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย

ตอนนี้คือตื่นเต้นมากใช่ไหม

เพราะเอ่อ พอคิดถึงพ่อ ไม่ได้กอดพ่อเลย พอคิดถึงพ่อ

หัวใจหัวเต้นเลยเนอะใช่ไหม
โอ้โหหัวใจหัวเต้นคือหัวใจเต้นแรงนั่นแหละ

แล้วก็น้าก็เอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเด็กโคตรตื่นเต้นเลยดีใจจนพูดผิดพูดถูก
คลิปตอนก่อนจะเจอพ่อกับแม่ก็เลยแอบถามความรู้สึกซะหน่อย
แล้วดูเด็กยิ้มสิคุณคือดีใจอะ
ดีใจมากอันนี้สัมผัสได้เลยถึงความแบบดีใจอะค่ะ
ใจเต้นหัวเต้นเลยครับหัวเต้น
แล้วก็ท้ายที่สุดก็เป็นคลิปต่อเนื่อง
กับการที่น้าได้พาไปเจอพ่อกับแม่
แล้วก็เด็กก็วิ่งเข้าไปโผล่กอดพ่อกับแม่เนอ
แล้วมันก็มีประโยคไงที่แบบว่าหลายคนดูแล้วรู้สึกชอบประโยคนั้นเลย
คือประโยคที่บอกว่าพ่ออยู่ตรงนี้ลูก
แล้วตอนที่น้องเจอแม่น้องตกใจ
พอเห็นพุงแม่น้องยังโอ๊ะ คือแบบดุ้งนิดนึงสะดุ้งนิดนึงอะค่ะ
เมื่อก่อนคุณแม่น้องบอกนะคุณ ตอนวิ่งไปจิ้มพุงแม่

ตอนก่อนจะเอาน้องไปอยู่ที่ตราดพุงยังไม่ใหญ่มาก
แต่ทีนี้พอผ่านมาสองเดือนไงคุณแม่ก็ท้องแก่เยอะแล้ว
ท้องโตแล้วน้องมาเห็นแบบเออก็คงสะดุ้งอะค่ะ
นี่เข้าไปกอดโอ้จนพุงอันนี้อะไรฮะ
แล้วก็หันไปหาคุณพ่อนะครับน่ารักดีนะฮะ
แล้วก็ช่วงโควิดสิบเก้าเนอะชีวิตมันเปลี่ยนไปไง จริงค่ะ
บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันบางคนไม่ได้กลับบ้านเลย

นี่มันเป็นคลิปที่มันเต็มไปด้วยความคิดถึง
เราก็อยากเอาโมเมนต์แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ